คุณผู้ชมค่ะไปดูอุบัติเหตุที่ลำปางกันหน่อย
เป็นรถมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่ข้างทาง
พลเมืองดีเข้าไปเจอก็กะว่าเข้าไปช่วยเหลือ
ไปเจอคนขี่เนี่ยเป็นคุณลุงอายุประมาณเจ็ดสิบ

แล้วเข้าไปปุ๊บกินละมุดเตะหน้ามาเลย
ละมุดแล้วเป็นไรเขาก็กินละมุดได้เป็นผลไม้
ไม่ใช่ผลไม้ค่ะแอลกอฮอลล้วนเต็มตับเต็มคาราเบลมาเลย

พระสงฆ์ทำไงรู้ไหมเดี๋ยวไปดูคลิปกันค่ะ
ขึ้นพาขึ้นรถเนี่ย เดี๋ยวว่าจะไป
ส่งนะ อย่าไปซึกไปไปซึกหน่อยนี่ ครับผม อ๋อ เมาสุราประพฤติตนวุ่นวาย อย่า
ไม่เอาไม่พูดเนี่ยเหรอ ไม่ต้องพูด จุจุไงชาวบ้านจับไตได้ ทำไมต้องจุด้วยอะ
ได้กินละมุดหึงกินแอลกอฮอล์มาเต็มแบบนี้
คุณผู้ชมค่ะแล้วคือพลเมืองดีเขาบอกว่า
ไม่ได้พาไปส่งพาไปซื้อ
ใช่ฮะ เขาก็เลยจุเลย

คุณผู้ชมค่ะยกมือขึ้นมาจุที่ปากแบบนี้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ริมถนนสายเสริมงามเกาะคาค่ะ

อำเภอเสริมงามที่ลำปางนี้นะคะ

ไปเจอนะฮะขับรถผ่านจุดเกิดเหตุ
เห็นคุณลุงอายุประมาณเจ็ดสิบปี

เออไอ้เราก็พลเมืองดีลงไปช่วยเหลือปลา
กฏว่าก็พบกับพระรูปดังกล่าวนี่แหละ

อาการคล้ายคนเมาเหล้ามาเลยพูดจาไม่รู้เรื่อง
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
ค้นย่ามพระดูไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะ

กงยาดองมาสามเป๊กเองโยมให้เลือดสูบฉีดแล้วก็ให้ คุณลุงวัยเจ็ดสิบปีนี่นะขี่รถจักรยานยนต์มาส่งที่วัดหน่อยแต่ระหว่างทางด้านประสบเหตุซะก่อนค่ะตรวจปัสสาวะแล้วอะไม่พบสารเสพติดครับ
แล้วก็มีรายงานมาว่าลูกศิษย์มารับตัวพระรูปนี้

รอติดตามแล้วกันสำนักพงสำนักพุทธ
เจ้าคณะจังหวัดตรวจสอบด้วยแล้วกันนะคะ

ไม่ต้องจุปากนะเรื่องนี้ต้องให้สำนักผู้ตรวจนะนะครับ